ดูสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อย ฝนตกหนักทั่วไทยนะครับ ค่ะ
กรุงเทพตอนนี้ก็หนักอยู่น้ำท่วมขังอยู่หลายพื้นที่
เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ ช่วงเย็นเย็นวันนี้นี่เอง ค่ะ
ซอยรามอินทราสามสิบเก้าแยกสองเขตบางเขนนะครับ
แต่ชาวบ้านบอกที่เห็นเนี่ยคือมันท่วมขังมาหลายวันแล้วนะ
วันนี้ก็เริ่มลดบ้างแล้วนะครับ
ทีนี้มีคุณป้าคนหนึ่งชื่อคุณป้าเล็กนะฮะ
คุณป้าเล็กอายุห้าสิบสี่ปีแกป่วยติดเตียง
แล้วใช้ชีวิตลำบากเหลือเกินช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็เลยติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงาน
ในพื้นที่ให้มาช่วยนี่นะฮะ
เล็กนี่เขาก็แจ้งข่าวไปกันที่คุณกันจอมพลังนะครับ
นี่พอเจอหน้าคุณกันจอมพลังนี่ฮะ
เจอหน้าเจ้าหน้าที่นี่ป้าเล็กดีใจยกมือไหว้ขอบคุณเลย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเคลื่อนย้ายป้าเล็กเนี่ย
ไปรักษาตัวที่ศาลาอเนกประสงค์วัดลาดประเขาเขตลาดพร้าว ค่ะ
เพราะอยู่ที่บ้านป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แต่น้ำท่วมขัง ต้องไปอยู่ศาลาอเนกประสงค์วัดลาดประเขาแถวนั้นก่อนนะฮะ
สามีป้าเล็กนะครับ อายุห้าสิบสี่นะครับ
บอกว่าป้าเล็กป่วยเป็นโรคกระดูกหลังคดแล้วก็ติดเชื้อด้วย
เพิ่งไปผ่าตัดเมื่อยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
ก่อนหน้านี้ป้าเล็กก็ป่วยติดเตียงอยู่ก่อนแล้ว
พอผ่าตัดเข้าไปก็ใช้ชีวิตลำบากไปใหญ่เลย
พอน้ำท่วมทีนี้ก็หนักเลย
ต้องเอารังเนี่ยมารองเป็นที่นอนแทน
เขาเป็นกระดูกข้างหลังมันคดเหรอครับ

ก็เดินไม่ได้มาเป็นปีครับ
ไอ้ผมไม่ลำบากครับแต่แฟนมันลำบาก
เวลาไปหาหมอผมห่วงอย่างเดียวครับ

ก็คือเราไปตรวจหาหมอตามนัด
ปกติหมอนัดอะไรไงคุณลุง ก็ก็แล้ว

บางทีก็อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งไปสองวัน

มันก็ไม่สะดวกครับใช่ไหมล่ะ

เพราะว่าไปผ่าตัดมาแล้วหมอหมอนัด
คือบางทีคนผ่าตัดก็จำเป็นต้องไป

เล็กบอกเมื่อวานลุยน้ำท่วมออกไปหาหมอนะครับเพราะหมอนัด
ทีนี้พอขากลับคนขับแท็กซี่เนี่ย
ขับมาถึงหน้าปากซอยเนี่ย
จอดทิ้งป้ากลางทางฮะ เออ อืม

สามีก็ต้องเอาวิวแชร์ฝ่าน้ำไป

แล้วก็เข็นฝ่าน้ำเข็นวิวแชร์เข้าบ้านอย่างทุลักทุเล
ไม่เห็นใจอย่าโทษผมนะผมขอโทษ ก็บอกเออเข้าใจเข้าใจเขาก็ให้ปากซอยลงปากซอยก็ไปกับแฟนแฟนก็ ไปกับแฟนแล้วแฟนอะไปเข้าไปที่บ้านจะไปแบกวีลแชร์ออกมาเพื่อเข็นเราเข้าบ้าน แบบทรมานมากอะ อ๋อแฟนถึงมัน เฮ้ย โคตรน่าสงสารเลยอะ จนบอกจนบอกพี่จุกพี่จุกเลยบอกคุยพระอาจารย์พอดีท่านก็นั่งอยู่แหละ
พี่จูก็คงจะเปิดโฟนได้ยินก็เลยคุยกัน

เรากลัวเป็นภาระที่เราเป็นอย่างนี้

คือทางสามีกับป้าเล็กก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังสกเขตบางเขนด้วยนะฮะ
และคุณกันจอมพลังด้วยเพราะว่าคงอยู่บ้านไม่ไหวแล้วล่ะ
เข้าออกก็ลำบากเหลือเกิน

พาออกไปพักรักษาตัวที่วัดรัฐประเขาก่อน

คุณนฤทศรแสงแก้วสกเขตบางเขนนะครับ
บอกว่ากรณีของป้าเล็กก็ถือว่าเป็นเคสเร่งด่วน

ส่วนประชาชนในเขตบางเขนอีกหลายครอบครัวที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมนะครับ
ยังไงก็มาดูที่ศูนย์ช่วยเหลือที่วัดลาดประเขาได้นะครับ
ขณะเดียวกันซอยที่ป้าเล็กอยู่นะฮะ

วันนี้ชาวบ้านบอกน้ำเริ่มลดแล้ว ค่ะ

ระบายลงคลองต่างออกสู่แม่น้ำเจ้าพญา

เดี๋ยวไปดูต่อหลายพื้นที่ก็ยังได้รับผลกระทบหนักอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ครับ
ชุมชนริมคลองเปรมพัฒนาหลักสี่กรุงเทพ
เมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาฝนตกหนักมาก
น้ำล้นคลองไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ เติมมาอีกแล้ว
ชุมชนริมคลองฝั่งซ้ายเป็นชุมชนสตรีเหล็กพัฒนาเขตดอนเมือง
ฝั่งขวาของคลองคือชุมชนริมคลองเปรมพัฒนาเขตหลักสี่
ไม่ต่างกันเลยพี่อุ๋ยทั้งสองฝั่ง ครับ

ตอนนี้ระดับน้ำก็เริ่มลดลงบ้างแล้ว
ภาพน้ำท่วมในพื้นที่แล้วก็มีภาพผู้สูงอายุ
ต้องอยู่ในบ้านที่น้ำท่วมมีภาพเด็กลุยน้ำออกมาจับปลา
ในโพสต์บอกว่าชาวบ้านชุมชนสตรีเหล็กคลองเปรมประชากร
ขอความช่วยเหลือหน่อยมีคนแก่อายุหกสิบหลายคน
มีคนพิการบางคนตาบอดออกไปซื้อข้าวของไม่ได้
บางวันได้แค่ข้าวไข่เจียวกล่องเดียวแล้วน้ำขังเหม็นเน่ามาหลายวัน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วย
วันนี้คุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับป้าแหม่ม
แหม่มบอกว่าชาวบ้านในชุมชนริมคลองเปรมพัฒนาลำบากมาก
วันก่อนน้ำท่วม ท่วมประมาณสักยี่สิบเซนนะคะแต่ก็เข้าบ้านนะคะ
ได้รับความเดือดร้อนกันสักประมาณสองร้อยครัวเรือน
คุณยายนงนุษย์อายุเจ็ดสิบสาม เป็นผู้สูงอายุและเป็นผู้ป่วยติดเตียง
สามีก็เนี่ยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันบอกว่าปีนี้มันหนักมากนะ
เอาจริงมันอาจจะหนักกว่าปีห้าสี่ด้วยซ้ำหรือเปล่า

โอ้แกบอกหนักกว่าคราวก่อนอีกอะ
กังวลมากเพราะว่าฝนตกหนักแล้วน้ำมันเพิ่มขึ้นเร็วมาก
คือคุณยายนงนุษย์เนี่ยแกเดินไม่ได้อะนะคะ
แล้วก็ต้องหนีน้ำกันแบบทุลักทุเลมาก

ข้าวของเครื่องใช้ก็ต้องหาอะไรมารองให้มันสูงขึ้นมา

อยากให้มาช่วยเหลือดูแล

เดินไปห้องลงห้องน้ำก็เข้าไม่ได้
ลำบากลำบากมาก ค่ะ อ่า ลำบากเลยใช่ไหมคุณยายครับ อ๋อเคลื่อนตัวก็ไม่ได้เลยนะคุณยายเนาะ ใช้แพมเพิร์สตลอด จ้าลำบากมากค่ะ ไม่ได้
อะ เขาต้องอยู่ตลอด
หนัก ครับหนัก นี่นี่หนักเพื่อนเลย ถ้าเปรียบเทียบกับปีก่อน หนักเลย นี่หลายวันแล้วค่ะท่วมหลายวัน
รัฐกระบังปีนี้ก็หนักนะ รัฐกระบังนี่
คนในพื้นที่จุดที่น้ำท่วมขังบอก ห้าหก วันแล้ว ถนนฉลองกรุงนะครับ นี่ฮะ อยู่ ค่ะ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
วัญจิตเป็นแม่บ้านคณะเทคโนโลยีสารสนเทศของสจลนะครับ
บอกว่าถ้าเกิดน้ำในคลองต่างลดเนี่ยเดี๋ยวน้ำที่ถนนก็คงจะลดตามนะ
วันนี้ทางพนักงานทางแม่บ้านทางรอปภของสจ
ก็ช่วยกันเอากระสอบทรายที่ทางสจลจัดเตรียมไว้เนี่ยเอามากั้น
ไม่ให้น้ำทะลักเข้าพื้นที่ นี่นะฮะ
ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวน่าจะลด ถ้าในคลองลดลง
ส่วนทางผอเขตลาดกระบังนะครับผอธนสิทธิ์เมฆพันเมือง
บอกว่าจุดน้ำท่วมวิกฤตสูงสุดในขณะนี้ของเขตลาดกระบัง

ซึ่งขณะนี้ได้นำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งห้าสิบเครื่องแล้วนะฮะ
เขตไล่กระบังเพื่อเร่งระบายน้ำลงคลองประเวทบุรีลม
ให้ออกสู่ประตูระบายน้ำพระขนงแล้วก็จะออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา

ท่านที่อยู่ไร่กระบังจะได้เห็นภาพว่าเออเขาระบายแบบนี้
ส่วนคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตตอนนี้
เปิดเครื่องสูบน้ำสองเครื่องจากทั้งหมดสิบห้าเครื่อง
ถ้าฝนไม่ตกมาเพิ่มคาดว่า สามถึงสี่ วันนี้
จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ถ้าฝนตกมาเพิ่มน้ำเติมมาอีก ค่ะ
ก็อาจต้องถึง ห้าถึงหก วัน น้ำท่วมเขตลาดกระบัง